แล้วก็พูดกันยาวมาสองวันแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ป๊อปปองกูล
เองก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วถึงประเด็นที่เขา
บอกว่าเขาสร้างโลกออกมาสองใบสำหรับผู้หญิงสองคนที่
อยู่ในชีวิตเขาซึ่งจริงแล้วหลังจากที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ย
เสียงก็แตกกันไปแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้ลองเข้าไปส่องดูในโลกโซเชียลกันหน่อย
เหล่าเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงทั้งที่เคยร่วมงานกับพี่ป๊อป
หรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าไม่เคยร่วมงาน
แต่ให้กำลังใจกันเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมนะ
มีทั้งนี่ค่ะเจ๊ใหญ่เลยนะคะเจนิเฟอร์คิมอ๊อฟปองศักดิ
โจ๊กโซคูแก้มวิชญานีโอปอลปานิสราโบสุนิตาโอ้ย

ซึ่งทุกคนต่างพูดถึงเรื่องของการทำงานของพี่ป๊อปบอกว่า
ป๊อปเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
และมักจะถ่ายทอดความรู้ให้กับรุ่นน้องอยู่เสมอนะคะ
ทั้งนี้เขาบอกว่าอยากจะให้แยกแยะนะ

เพราะว่าไม่มีใครเกิดมาไม่เคยทำผิด

ด้วยการด่าว่าด้วยถ้อยคำแรงสนุกปาก
เรื่องทุกเรื่องจะไม่น่าให้อภัยเลย
ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของคนอื่น
ที่ผ่านมาป๊อปเองก็เคยให้กำลังใจคนอื่นมามาก
ตอนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจป๊อปกลับไปเหมือนกันนะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยรูปหัวใจเยอะแยะมากมายแบบนี้

ยังไงก็จะติดตามผลงานของพี่ป๊อปต่อไป
ส่วนเรื่องของซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดนะคะของพี่ป๊อป
ที่ตอนแรกบอกว่าจะมีการปล่อยซิงเกิลออกมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะ
ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของต้นสังกัดพี่ป๊อปก็ออกมาเปิดเผยว่า
เพลงพรุ่งนี้ค่อยที่มีแพลนจะปล่อยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
จำเป็นว่าจะต้องเลื่อนออกไปก่อน

ถ้าปล่อยออกมาในช่วงนี้ก็แน่นอนแหละว่าจะต้องถูกโยงกับข่าวที่มันออกมาอย่างแน่นอน

เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดของพี่ป๊อปเนี่ย
ขอเลื่อนออกไปก่อนก็แล้วกัน
ซึ่งจริงอย่างที่พี่ป๊อปพูดเมื่อวานนี้ว่า
เอาจริงนะเรื่องงานเขาแบบเขายังไม่ได้คิดอะไร
เขาไม่มีหัวใจจะไปคิดอะไรเพราะว่าเขาก็รู้สึกผิดมาก

อยากจะบอกว่าพี่ป๊อปได้กำลังใจดีจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเยอะมาก
แล้วดิฉันเข้าไปดูในโลกโซเชียลนะหลังจากที่พี่ป๊อปออกมาแถลงข่าวอะ
คอมเมนต์ไปในทิศทางที่เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจมากขึ้นว่า
คือเราคนเราทุกคนไม่เคยมีใครไม่ทำผิด
แต่ทำผิดแล้วยอมรับผิดออกมายอมรับแล้วอยากที่จะแก้ไขปรับปรุง
แล้วตอนนี้พี่ป๊อปก็เคลียร์ทุกอย่างให้มันแบบดีที่สุด
แล้วเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้
คือเอาจริงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ในโซเชียลก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป
แต่มีหนึ่งสิ่งที่เขาทำโพลขึ้นมาสำรวจความคิดเห็นว่า
ทุกคนจะติดตามผลงานของพี่ป๊อปต่อหรือไม่
ผลปรากฏว่า เพราะว่าพี่ป๊อปเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ทุกคนยอมรับนะ
เพราะว่าผลงานของเขาเพราะความสามารถของเขา ใช่
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ